เห็นภาพจากข่าวนี้แล้วเสียวขา
เพราะอะไรรู้ไหมมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า
ทีนี้ค่ะพอหย่อนขาไปเนี่ยขาเนี่ยเขามีอะไรมาเกาะแบบเต็มไปหมดเลย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข่าวนี้มีคำตอบมาให้ว่าใช่ปลิงหรือเปล่า
แต่ดูภาพสิมันเสียวว่ามันไม่รู้ว่านี่คือปริงหรือเปล่าแล้วมันจะใช้ช้อนเข้าไปในเท้าหรือ
ท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปเที่ยวแล้วเขาก็โพสต์ภาพมันตัวเล็กๆอะเกาะอยู่เต็มเท้าเลยลงไปเล่นในอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าเนี่ยพาครอบครัวไปพักผ่อน
มีการใช้แพร่ที่สิบสี่เล่นน้ำที่บริเวณนั้น
ปรากฏว่ามีสัตว์ตัวเล็กมาเกาะเต็มเท้าเลย
ก็เลยรีบขึ้นจากน้ำขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็แกะออก
แล้วเขาก็กลัวไงไม่รู้ว่าไอสัตว์น้ำตัวเล็กๆเนี่ย
มันจะช้อนใช้หรือเปล่าเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
เขาคันคันยิบทีนี้เลยอยากฝากเตือนนักท่องเที่ยว
ว่าถ้าเกิดว่าใครไปเล่นน้ำที่ห้วยตึงเท่า

ต้องระวังนะไม่รู้ว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้
มันอาจจะช้อนชัยไปตามผิวหนังขณะเล่นน้ำก็ได้
เอ้าเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม

มันก็อาจจะไม่เหมือนกับปลิงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันใช่ไหม
มันดูใส ทีนี้เรื่องนี้ต้องหาคำตอบค่ะ
ก็ไปสอบถามจากผู้จัดการสำนักงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว

ก็คือพันเอกสุปกรณ์เรือนสตินั่นเองนะคะ
ซึ่งทางด้านผู้จัดการลงพื้นที่
ไหนแพร่ไหนแพร่ที่สิบสี่ใช่ไหม

เอาแก้วเนี่ยแก้วพลาสติกไปด้วย
แล้วพันเอกสุปกรณ์เนี่ยนะคะ

ไม่เห็นตัวสัตว์น้ำตัวเล็กที่ว่าเลย

สัตว์น้ำที่นักท่องเที่ยวเจอเนี่ยนะคะ

มันคือหนอนน้ำชนิดนึง

มันจะอาศัยอยู่ในน้ำนิ่ง
แล้วนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เขาเคยมาศึกษาตั้งแต่แปดปีก่อนแล้ว

มันเกิดในน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์
แล้วน้ำนั้นเนี่ยบริสุทธิ์ไม่มีสารพิษ ไม่มีสารแขวนลอย ไม่มีสารตะกั่วอะไรเนี่ยเจือปน แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่ห้วยตึงเท่าเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำดิบ เอาน้ำตรงนี้ไปผลิตน้ำประปาให้กับชาวเชียงใหม่ แต่ทีนี้การที่เจอหนอนเป็นหนอนน้ำเนี่ยนะยืนยันได้เลยว่าน้ำที่ห้วยตึง

เขาบอกว่าจริงๆอะสั่งให้เจ้าหน้าที่เอาสารส้มไปใส่ในน้ำมันจะลดจำนวนหนอนน้ำแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเอาสารส้มไปใส่ตามจุดรอบๆแล้วนะยกเว้นในจุดที่เนี่ยแพที่สิบสามกับสิบสี่เนี่ยเพราะว่าจุดตรงนี้ที่แรกเขายังไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำไงแต่อนุโลมให้ไปใช้เท้าจุ่มได้เพื่อคลายร้อน